ไปขอนแก่นครับพระกับชาวบ้านงง
เอาล่ะครั้งแรกไม่แปลกก็ถือว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุ
แต่ถอยรถอีกทีถอยรถอีกทีแล้วชนใหม่คราวนี้รูเบลอเลยครับ

เกิดอะไรขึ้นคือชนครั้งแรกก็อนุมานได้อาจจะไม่ตั้งใจหรืออุบัติเหตุ
แต่นี่ถอย มาแล้วชน อีก ถอยแล้วชนใหม่นะชนใหม่
เอ้ยชนสำเร็จแล้วเว้ยพังแล้วขับรถหนี
เออแปลก ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าวัดนะครับ
ขับมาทางตรงแล้วพุ่งชนกำแพงตึ้ง
แล้วถอยหลังชนอีกตึ้งนะครับแล้วคราวนี้ก็ขับหนีไปเออแปลก
โอ้โหเป็นรูเลยค่ะ ครับโอ้โหเสียหาย
ผู้สื่อข่าวไปที่วัดศรีอารามนะครับบ้านกอกตะบนบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ไปพบกับพระอาจารย์วิมลวรรณลักษณ์นะครับพระลูกวัดกับชาวบ้าน
ก็ยืนงงกันอยู่มาดูรอยความเสียหายด้วยของกำแพงที่ถูกรถยนต์ปริศนาพุ่งชน
คือกำแพงมีรอยเศษอิดเศษหินเศษปูนนะครับอยู่หลังกำแพง
แล้วก็ด้านหน้าเป็นรูทะลุวงเบลอเลยครับแล้วก็รูปปั้นพญานาคอยู่ข้างบนเห็นไหมนะครับ
ตั้งอยู่บนประตูวัดแตกหักไปครึ่งตัว นอกจากนี้ยังมีเศษอิฐเศษหินของกำแพงนะครับ
เด็นไปถูกรถยนต์ที่จอดอยู่ในลานจอดรถของวัดได้รับความเสียหายอีกด้วยครับ
มีกล้องวงจรปิดไล่ไล่ไล่ดูผมว่าน่าจะตามเจอขอนแก่นครับ